ค่ะนะคะคุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
ที่บอกเอาไว้เมื่อสักครู่ว่าเป็นเหตุการณ์ระทึก
เป็นการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่ประมงนะคะ
กับกลุ่มที่เขาทำประมงผิดกฎหมายไล่ล่ากันทั้งน้ำแบบนี้นี่แหละ
เหตุการณ์เนี่ยโหมันเกิดขึ้นแล้วมีการบันทึกคลิปเอาไว้ได้
ต้องบอกว่าทุกวินาทีสำคัญมากแล้วก็เสี่ยงด้วยว่ามันอาจจะเกิดอันตรายนะคะ
นี่แหละค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงพบค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลปากพนัง
เขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีเรือประมงมาใช้เครื่องมือลอบพับด้า
หรือว่าไอ้โง่นี่แหละค่ะมาทำการประมงอยู่แถวปากร่องน้ำปากพนัง
ที่นครศรีธรรมราช เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปแสดงตัวค่ะ
ไปทำการจับกลุ่มปรากฏว่าผู้ก่อเหตุหนึ่งคนเนี่ยนะคะ
ทิ้งเรือแล้วกระโดดน้ำหนีไปเลยแต่มันมีช่วงเหตุการณ์แห่งความชุนละมุนนั้น

จนโลกอะ ไป เลย พูดดีนะ ไปรูปได้รูปไปไป ไปเลย ไปเลยก็ทำงานนะ ไปได้เลย

โอ้โห เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะวินาทีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติหน้าที่ แล้วเจ้าหน้าที่เองก็ต้องถ่ายคลิปบันทึกไว้เป็นหลักฐานเอาไว้ด้วย โดยผู้ก่อเหตุเนี่ยที่มาในเรือประมงผิดกฎหมายเนี่ยก็พยายามจะหนีนะคะ และอย่างที่บอกเจ้าหน้าที่บอกเอาจะชนแล้วจะชนแล้วนั่นแหละค่ะ ทีนี้เนี่ยแน่นอนว่าสุดท้ายเนี่ยก็มีการยึดเรือได้ค่ะ มีเครื่องมือลอบพับได้ที่บอกว่ามันผิดกฎหมายที่เราเรียกว่าไอ้โง่คุณผู้ชมลองดูหน่อยดีไหมเดี๋ยวให้ทีมงานเนี่ยใส่มาให้คุณผู้ชมดูว่าไอ้เครื่องมือลอบพับได้เนี่ยมันเป็นลักษณะยังไง นี่แหละมันเป็นแบบนี้
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาก็ไปแจ้งกันนะคะ อะเจ้าหน้าที่จับมาได้ทั้งตัวผู้ก่อเหตุทั้งของกลางค่ะก็มีเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคือระหว่างที่เรือเนี่ยกำลังแล่นเนี่ยมีกลุ่มเดียวกันด้วยนะคะเป็นเรือลำอื่นน่ะนะคะไล่ติดตามมาอีกทั้งเจ็ดลำมีเรือหนึ่งลำพยายามจะเข้ามาทำไมรู้ไหมมาชิงเรือของกลาง ค่ะ

มันได้ครับอยู่แล้ว ถ้าคุยดีๆก็ไม่ถ้าคุยดีๆก็ไม่ ไม่มันได้ครับอยู่แล้ว แต่บอยไปตามกฎหมายก่อน
คือเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พยายามชี้แจงคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าเจ้าที่บอกว่าให้มันไปตามกฎหมายก่อน
เขาพยายามจะมาขอบอกเนี่ยขอเอาของกลับเถอะบอกไม่ได้แล้วก็ยังบอกว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่มาถือปืนทำไม
เขาบอกว่าพยายามทำตามหน้าที่นะคะอ่าท้ายที่สุดอย่างที่บอกเอาเรือของกลางไปที่หน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลปากพนังได้ค่ะ
ตรวจสอบมีเครื่องลอบพับได้คุณผู้ชม แปดสิบ ชุดด้วยกัน ก็แน่นอนว่าต้องมีการบันทึกกล่าวโทษเอาไว้ส่งพนักงานสอบสวนสภ.ค่ะ ปากพนัง
แล้วก็ต้องหากระบวนการทั้งหมดนะคะในกลุ่มเดียวกันมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ค่ะ